หมอลำกลอนคือหมอลำที่มีความชำนาญในการร้องบทกลอนทำนองภาษาอีสานซึ่งเรียกว่าทักษะของการลำ
ซึ่งหมอลำกลอนต้องรู้จักการลำทางสั้นที่หมายถึง
การร้องรูปแบบกลอนที่มีท่วงทำนองกระชับจังหวะรวดเร็ว พ่อเมื่อเตรียมตวนแล้ว
และการลำทางยาวที่เน้นรูปแบบกรอนลำแบบช้าเอื้อนเสียงเพื่อให้เกิดความไพเราะจับใจ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน